หนุ่มขับกลับจากคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอะไรคุณช่วงนี้บิ๊กเมาเท่น
เสร็จแล้วจะกลับต่างจังหวัดต้องระมัดระวัง
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบคันนี้
คันนี้เขาขับมาจากงานบิ๊กเมาส์เทน

จนทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสสองรายนะครับ
เลี้ยเลี้ยเลี้ยเดียว รู้สึกตัวดี

รถชนแท่งปูนที่มันวางกองอยู่ข้างแบบนี้นะครับ

ทำให้รถมันบี้มันแบนเลย
และทำให้คนขับกับผู้โดยสารติดอยู่ภายใน

ซากรถกระบะสีขาวทะเบียนกไก่งองูสองห้าศูนย์ห้าสุรินทร์
หลังจากเสียหลักพุ่งชนท่อปูนซีเมนอย่างแรง
พลิกตะแคงข้างแบบนี้นะครับ
ด้านหน้ารถประตูและหลังคายุบจนถึงห้องโดยสาร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้า
นครราชศรีมาช่วงหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบ
บ้านทรัพย์สมบูรณ์ที่ตำบลลาดบัวขาว
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนก็คือนายศิวกรแพงเจริญอายุ ยี่สิบสี่ ปี

เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะเอาอุปกรณ์ตัดทาง
เพื่อมางัดเอาร่างของผู้ชายที่ติดอยู่ภายในออกจากซากรถนะครับ
ส่วนนางสาวธัญพรยุงรำอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันนะครับ
ถูกแรงกระแทกเพราะว่าตัวรถมันฉีกขาดหลังคาเปิด
จนเธอร่างกระเด็นออกมาตกอยู่ข้างรถอาการสาหัสนะครับ
มีบาดแผลชะกันบริเวณใบหน้าเร่งปฐมพยาบาล
แล้วก็ส่งรักษาที่โรงพยาบาลศรีคิ้วนะครับ
ทีนี้รอปภของโรงงานจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซีเมน

บอกว่าระหว่างเดินตรวจด้านหน้าโรงงานตามปกติ
ได้ยินเสียงอะไรชนดังมากเลยนะครับ
รีบวิ่งมาดูเห็นกระบะคันนี้ชนเข้ากับท่อ
แล้วก็แท่งปูนจนรถพังเสียหาย
แล้วก็มีคนเจ็บหนักติดอยู่ภายใน

แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือนะครับ
ยินเสียง ได้ยินเสียง ดังชนดังตึ้มเลยเนี่ย เออดังตึ้มเลย แล้ว ก็ลงไปดับไฟแล้วออกมาดูเห็นนี่เลยไปแจ้งเสมียน ก็เลยไปบอกเขา เออ แต่เขาโทรแจ้ง เขาโทรแจ้ง จักโมงประมาณจักโมง หกประมาณหก
นี่แหละครับเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอย่างที่คุณบอกนะ

ตำรวจสพศรีคิ้วเปิดเผยว่าเบื้องต้นเนี่ย
คนขับและผู้โดยสารเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ
กลับมาจากการดูคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเท่น
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
และพอใกล้สางเนี่ยนะฮะใกล้รุ่งสางเนี่ยก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุที่อำเภอศรีคิ้ว
คนขับน่าจะหลับในทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้
แล้วก็มาชนกับท่อซีเมนอะไรต่างนะครับ
วางโชว์ไว้หน้าโรงงานนะครับ
ก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายคนขับและผู้โดยสาร
และสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
รวมถึงดูภาพจากกล้องวงจรปิดทุกมุมนะครับ
ขณะที่สภาพการจราจรในวันสุดท้ายของวันหยุดยาว

คุณผู้ชมโอ้โหรถเยอะนะฮะ
เพราะว่าประชาชนต่างทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลแล้วฮะ
สามารถทำความเร็วก็ได้ประมาณสัก แปดสิบ กิโลเมตรอยู่นะฮะต่อชั่วโมงนะฮะ
ทำให้ปริมาณรถบนถนนมิตรภาพช่วงสายวันนี้เริ่มหนาแน่นขึ้น
เขาบอกโอ้โหช่วงบ่ายช่วงเย็น

เพื่อความปลอดภัยของท่านและเพื่อนร่วมทางนะครับ